เมืองทองยูเนเต็ดเปิดตัวเอกณิตปัญญาจากเชียงรายยูเนเต็ด
ซื้อตัวมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่าตัวก็สามสิบล้านบาทสัญญาสี่ปี

ศึกแดงเดือดครั้งแรกในบ้านเรานะครับแล้วก็ครั้งแรกในเอเชียด้วย
ก็เตะที่ราชมังคลากีฬาสถานก็มีการนำสื่อมวลชนไปติดตามความพร้อมล่าสุดนะครับ
แตนบัตรราคา สองหมื่นห้าพัน เนี่ยบดบังสายตาอยู่
คุณวินิตนะครับบอสใหญ่ของเฟสแอร์ก็ชี้แจงว่า
บัตรสองหมื่นบาทที่เป็นประเด็นนะครับมันก็เกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
เนื่องจากว่าได้มีการให้ทีมงานทดลองนั่งในทุกจุดแล้วครับ
ซึ่งในจุดนั้นเนี่ยก็ทราบถึงปัญหาอยู่ซึ่งแถวที่นั่งนะครับ
สี่แถวแรกเนี่ยนะครับอาจจะมองไม่เห็นจริงก็ได้มีการไม่ขายบัตรนะครับ
ไม่ขายบัตรแล้วก็ให้ ขายบัตรตั้งแต่แถวที่ห้าเป็นต้นไปนะครับ